คุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ขับรถไปแล้วไปเจอรถปาดหน้าหัวร้อนขึ้นมา
หากจะไปโวยเขาเนี่ยนะคะอยากให้จำทะเบียนรถให้ดี
ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้โวยผิดคันค่ะ
อะไรพี่

คุณอยู่ซ้ายคุณจะเลี้ยวขวาได้ไง

ทางตรงค่ะหนูมาจากขอน

ใช่พี่มาปาดหน้าหนู ผมบอกแล้วผมก็ให้ผมชี้เข้าผมก็เข้าไง

ไม่ใช่คันนี้เหรอแม่ ฮะ ไม่ใช่คันนี้ไหม
พวกหนูสาบานเลยพวกหนูไม่ได้ขับไม่ได้ขับไม่ได้กลับรถ

หนูก็เลยงงว่าพวกหนูขี่ทางตรงมาอยู่

ไอ้โป้ไม่ใช่คันนี้เหรอ?

ผมจำรถผิด นะครับ ค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไรพี่ค่ะ

แต่มันก็จบด้วยคำขอโทษอะ

ถึงอารมณ์จะมาเต็มขนาดไหนก็ตามนะคะ
โชคดีเนี่ยเขาแบบใจเย็นมาก

สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นความเข้าใจผิดแหละ
ก็ขอโทษขอโพยกันไปจากนั้นก็แยกย้ายโดยดีนะคะ
แต่คลิปนี้เจ้าของคลิปเขานำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรก็ตาม
ควรมีสติเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายขอนแก่นกาลสินค่ะ

โดนรถยนต์ยาริสคันไหนก็ไม่รู้แหละ
ขับปาดหน้าจนเกือบเฉียวชนกัน

เขาคิดว่ารถคันก่อเหตุคือรถของเธอ
นะคะเพราะว่ายี่ห้อเดียวกันก็เลยตามมาเอาเรื่อง
ดูสิมาด้วยอารมณ์เต็มอะ

ระหว่างนั้นเนี่ยมีเพื่อนมาด้วย
เพื่อนจากกลุ่มบิ๊กไบท์เนี่ยเดินมาสำรวจรอบรถนะ

ไม่ได้มีรอยเฉียวชนอะไรเลยอะ
สุดท้ายกลายเป็นว่าจำผิดคัน
ก็ขอโทษขอโพยกันไปจบกันไป
เจ้าของคลิปเนี่ยนำไปลงบันทึกประจำวันไว้ด้วยนะคะ

อาจจะไม่ได้จบสวยแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน